บางทีสติจะมาก็ต้องมาจากการแบบอ่านธรรมะบ้าง
อ่านคติธรรมอะไรแบบนี้บ้าง
ถูกต้องซึ่งถ้าเราจะไปหาคติธรรมอ่านเดี๋ยวนี้

จังหวัดพยาวไปที่วัดต่อมกลางไปถึงปุ๊บไม่ต้องไปเดินถึงกุฏิไม่ต้องไปถึงโบสถ์
คุณจะอ่านคติธรรมได้ตามต้นไม้ค่ะ
ไปค่ะ ไปที่วัดต่อมกลางตำบลต่อมอำเภอเมืองจังหวัดพะเยา
เข้าไปที่วัดปุ๊บแล้วเนี่ยหลายคนอาจจะบอกว่าโอ้โหรู้สึกสงบร่มเย็นขึ้นมาทันที
ชีวิตฉันอาจจะเปลี่ยนไปเพราะคติธรรมนำใจที่เขาแปะไว้ตามต้นไม้นี่แหละ
คุณผู้ชมโอ้โห หลายคนบอกนี่นี่ได้อ่านแบบนี้แล้วรู้สึกว่าสงบร่มเย็นขึ้นมาทันที
เป็นการนำคติธรรมสอนใจซึ่งเป็นคำสอนของพระพุทธเจ้ามาติดเอาไว้
อยู่ร่วมกันฉันมิดดีกว่าอยู่คิดเป็นศัตรู
วัดต่อมกลางนั่นเองท่านบอกว่าอยากจะปลูกฝังคติธรรมคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้าให้กับผู้ที่มา
อยากให้มาแล้วก็สังเกตสังกานะบางทีนั่งใต้ร่มไม้แบบนี้
นั่งเฉยไง บางทีถ้าเอาป้ายมาติดปุ๊บเออกวาดตาอ่านไป
อาจจะทำให้ได้คติสอนใจดีกลับไปเป็นข้อคิดเตือนใจเหมือนกัน

ท่านก็เลยเอามาแปะเต็มไปหมดแบบนี้
เพราะฉะนั้นนะคะคุณผู้ชมไปเถอะเข้าวัดไปทำบุญไหว้พระเอาให้สบายอกสบายใจ
แล้วอย่าลืมอ่านข้อความพวกนี้ด้วย จะได้อะไรดีๆติดไม้ติดมือติดอกติดใจกลับไปบ้าน แล้วก็เอาไปปรับใช้ บางทีประโยคสั้นๆนะ ก็ทำให้เราคิดอะไรได้เยอะแยะมากมาย ครับ อืมอืม ค่ะ อืม
อย่างที่คุณชนะลองอ่านไปเมื่อกี้ก็ดีนะ
ดีดีนะนี่อย่างนี้ก็มีคำอวยพรด้วย
เออก็ได้บุญได้กุศลกันกลับไปนะคุณผู้ชม
ใครอยากจะไปศึกษาคติธรรมดีแบบนี้วัดต่อมกลางตำบลต่อมอำเภอเมืองจังหวัดพะเยา
แต่ที่ฉันเชื่อว่าหลายวัดก็มีป้ายคติธรรมแบบนี้เหมือนกัน
อาจจะเหมือนกันอาจจะต่างกันมากหรือน้อยกว่านี้
แต่ล้วนแล้วแต่ปลูกฝังให้เราเป็นคนคิดดีจิตใจดี
หรือถ้ามีเรื่องอะไรเครียดมาเนี่ยได้ไปอ่านข้อความคติธรรมเหล่านี้
อาจจะทำให้เรามีสติคิดอะไรได้ขึ้นมาทันทีจากทุกข์อาจจะกลายเป็นสุขขึ้นมาเลยก็ได้
เพราะฉะนั้นนะคุณผู้ชมเข้าวัดยังไงก็ดี
ถูกต้องเข้าวัดไปเนี่ยได้สบายใจสงบจิตสงบใจ
แล้วก็ได้เรียนรู้เขาบอกได้อยู่กับตัวเอง
การที่เราได้อยู่กับตัวเองได้อ่านพวกคติธรรมต่าง
มันอาจจะทำให้ปัญญาเกิดขึ้นมาก็ได้ ใช่
ติมาปัญญาเกิด

อยากพูดเลย แต่ถ้าใครอยากไปฟังคติธรรมดิฉันฝากหน่อยได้ไหม
จะมีคติธรรมที่มาจากคำสอนของพระของเจ้าอาวาสต่างนะคะ
ก็ทำให้เราได้แบบระลึกถึงสิ่งดีได้เหมือนกัน